ขอพาไปดูเรื่องของตัวเลขหน่อยดีกว่า

รางวัลวันที่หนึ่งไปสัญจรมาเลยนี้

เลขจังหวัดนี่โอ้ยมาครบทุกตัวเลยครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คเยอะนะว่า

เราพาไปขอโชคขอลาบ คือไม่รู้ตรงหรือเปล่าคุณผู้ชมดูเอาเอง
เป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมก็ตัดสินใจเองว่าชอบอะไรแบบไหนนะฮะ
ผมพาไปที่พยาวกันก่อนนะฮะวัดศรีคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
เมื่อวานโอ้ยชาวบ้านไปกันเยอะมากไปขอโชคลาภขอพรพระเจ้าตนหลวง
พระพุทธรูปล้านนาคู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่มากนะฮะห้าร้อยยี่สิบแปดปี
ชาวบ้านก็อะนี่แหละ ห้าสองแปดกันไป อะแล้วก็เลขที่ของวัดเลขที่หกเก้าสอง
ชาวบ้านก็เอานี่แหละเลขนี้กันไป ก็เชื่อว่าอ้าว คุณทัศนัย
ก็สัญจรคราวนี้ไปพยาวต้องทำให้ชาวพยาวดวงดีเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แน่นอนการซื้อขายลอตเตอรี่ในตัวเมืองงวดนี้คึกคักมากนะครับเพราะว่าเราจะไปสัญจร
ไทยรัฐก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับวันที่หนึ่งวันอาทิตย์นี้
ที่สาราประชาคมที่พยาวหนึ่งธันวาคมนี้
เลขเด็ดที่เขาหาซื้อกันก็จะมีอะไร

ผู้ว่าอายุห้าสิบหกเป็นผู้ว่าคนที่ยี่สิบ
เลขลำลึก เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ปีของการสิ้นพระชนของพ่อขุนงำเมืองอดีตกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองพะเยา
รหัสปรายศนีย์ของพยาวก็เอา

รหัสโทรศัพท์ศูนย์ห้าสี่ของพยาว

พยาวก็บอกว่ามาพยาวทั้งทีมันต้องได้สินะ
ส่วนที่อื่นล่ะไปดูในพื้นที่อื่นกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาไปทำพิธีขอเลขเด็ดค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนแฝดเป็นตะเคียนทองคู่อายุเป็นร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านบอกกับนักข่าวของเราว่าไม่บันทึกภาพได้ไหม
ระหว่างทำพิธีก็นานเป็นแบบครึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ชาวบ้านกระซิบว่ามีเลขเด็ด ครับ ที่ต้นตะเคียนแฝด
แล้วก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงมาจากกรุงเทพ
มาไหว้ขอโชคขอลาบได้เลขเด็ดไป
ก็จะนำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลหวังว่าจะถูกในงวดนี้นะคะ
ไม่บอกเลขดีกว่าเพราะว่าคุณทัศนัยบอกไปเยอะแล้ว เลขคล้ายกันเลขคล้ายกัน เลขคล้ายกันใช่ไหม

ไปต่อที่กรสินกันหน่อยนะครับที่บริเวณลำห้วยสะทดที่บ้านคำบงอำเภอห้วยพึ่ง
มีชาวบ้านนับร้อยคนไปดูการนำต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำค่อนข้างลำบาก
ต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดลำห้วยแล้วก็โซ่ไปคล้อง
ด้วยความที่ตะเคียนหนักมากโซ่ขาดหลายรอบเลย
ทุกคนก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานขอเข้ามาให้เอาขึ้นมาได้
ก็ดำเนินการกันอยู่สักสี่ห้าชั่วโมงก็นำขึ้นมาได้
วัดความยาวก็ยาวหกเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางก็สามเมตรนะฮะ
ส่วนปลายมันหักนิดหน่อยเพราะว่ามันมีความผูกพังอยู่มานาน
ก็คาดว่าน่าสักประมาณร้อยปีได้
นำไปเก็บไว้ที่วัดประสิทธิ์โพชัย

ตาดีได้ตาร้ายเสียก็ว่ากันไปตามโชคตามดวงนะ

ยาวหกเมตรศูนย์กลางศูนย์กลางสามเมตรเอาสองเลขนี้ผสมกันไป
กลับไปกลับมาอะไรแบบนี้ ใช่ ยังอยู่ที่กาลสินนะคะ
ริมถนนปากทางเข้าบ้านวังฝั่งแดงอำเภอยางตลาด
ชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้มาอธิษฐานที่เนินดินขนาดใหญ่
หรือจอมปลวกนั่นเองนี่ค่ะคือชาวบ้านเขาบอกว่าลักษณะของจอมปลวกตรงนี้ค่ะ
เหมือนกับพญาช้างศาลอยู่ในท่าหมอบ ก็เลยเอาแป้งไปโรยไปลูบที่ผิวของเนินดินน่ะนะคะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเลยค่ะจะได้เห็นชัดว่าเลขอะไรนะคะ
นางนิตยาริสถิตอายุหกสิบสามปีเขาก็บอกว่าจอมปลวกพญาช้างสารหมอบ
สถิตของปู่เจ้าจอมสวรรค์เป็นพื้นที่ติดต่อกับทางสาธารณะเข้าหมู่บ้าน
แล้วก็เป็นที่ดินของเอกชนเดิมก็มีวัชพืชเต็มเลยนะคะ
เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีชีปะขาวและลูกศิษย์จำนวนนึงมาจากจังหวัดชายภูมิ
มาบอกว่ามีเจ้าปู่จอมสวรรค์มาเข้าฝันว่าให้มาบุรณะจอมปลวกพญาช้างสารตรงนี้แล้วจะให้โชคให้ลาบ
ทีนี้แหละคนก็เลยไปทำความสะอาดไปขอโชคขอลาบตามความเชื่อนะคะ
ถ้าเราไม่ใช้แป้งทานสามารถใช้อย่างอื่นทานได้ไหมฮะ
อะไรดีอะ เออเนี่ยมันต้องขาว

เลขเอาไปต่อที่นครราชศรีมานะครับ
อำเภอเมืองยางเขาไปเจอ
บ่อน้ำโบราณนะฮะอายุเป็นร้อยปี

เป็นบ่อน้ำโบราณก็ลึกมากด้วย
นางบุญมีทองทิพย์นะชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
บ่อน้ำนี้ลึกหกเมตรกว้างสองเมตร
เคยเอาน้ำมาดื่มกินเออมันก็จืดเหมือนน้ำฝนทั่วไป
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้โชค
จะมีความสุขความร่ำรวยนะให้คนในหมู่บ้าน
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านที่นี่ดวงเห็งถูก
รางวัลไปแล้วได้เงินไปสามแสนกว่าบาททีเดียวนะครับ
ต่อกันเลยค่ะยังมีเวลาก่อนวันออกรางวัล

ที่จังหวัดพระนครศรีธุยาค่ะที่อาสมฤษีเนร
ที่บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองอำเภอบางไซนะคะ
คนก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะมาก
ประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนดอกไม้ทูบเทียนฟักทอง
ไปกราบไหว้ขอโชคจากกุมารเจ้าสัวเหง
และปู่ฤษีพรหมเมษสูงสามสิบสี่เมตร
ไหว้เสร็จก็ไปส่องดูเลขในอ่างน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณก็เห็นตัวเลขกันเป็นประจำทุกงวดค่ะ

บางคนก็เห็นไม่เหมือนกันนะนะก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะฮะ
เอาไปดูอีกหนึ่งพิธีแล้วกันคุณผู้ชมเวลา
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่ามีลูกแฝด
ต้องทำพิธีเอาเอาเด็กแฝดสองคนนี้มาแต่งงานกัน
เป็นการแก้เคล็ดเพื่อไม่ให้มีคนใดคนหนึ่งต้องจากไป
ที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่สองร้อยสี่ทับสี่

ตำบลหางน้ำสาคอนอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏนะครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวนิดเดียวเขาเป็นฝาแฝดกัน

คือเด็กชายธนกรพวงทองหรือว่าน้องอิดกับน้องเอม
คือเด็กหญิงธัญพรพวงทองก็จัดงานเหมือนผู้ใหญ่แล้วครับ
มีแห่ขันหมากมีอะไรอะสินสอด
ผูกข้อไม้ข้อมือรถน้ำสังกันไป
แขกไปเป็นร้อยคนสินสอดก็สี่แสน

ชาวบ้านก็เอานี่แหละบ้านเลขที่นี่แหละ

สินสอดสี่แสน

อะไรแบบนั้นก็แล้วแต่คนจะเชื่อแล้วกันนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง
ไปช่วยกันจับงูเห่า

น้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม
ยาวสองเมตรโอ้โห บ้านเลขที่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่สี่ค่ะ

ใช้เวลาจับเป็นครึ่งชั่วโมง

เจ้าของบ้านค่ะนางสาวใกล้รุ่งมัธุรสอายุ

นึกว่าหมาจะไปกัดแมวนึกว่าหมาแมวมันกัดกัน
กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่หมาอยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับนะคะ
เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าก็คงเป็นโชคดีละมั้ง

เขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดงูไปอยู่ตรงไหนก็จะให้โชคนะฮะ
เหมือนภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้
สงสัยงูเขาอยากจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม

มันไปนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
เขาโพสต์ภาพรถจักรยานยนต์คันนี้สีแดงนี่แหละครับ

คนขับก็เอารถไปไม่ได้เลย
ชาวเน็ตก็เอาไหนสิงูไปอยู่ใช่ไหม

ก็เลยถ่ายภาพนี้ลงโซเชียลคนก็แชร์กันเยอะ
แล้วก็อะเขาก็โพสต์เฟซบุ๊คเขียนว่า

ลองส่องกันดูนี่ทะเบียนรถเก้าสามสี่ก็ให้กันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมบอกเลขเยอะจังเลยอะ เยอะมาก
เป็นสิบสิบที่ คุณผู้ชมยังไม่หมดอะ

ไปที่จังหวัดตรัง กู้ภัยบรรเทาวังวิเศษ
จับงูจงอางค่ะยาวสี่เมตรค่ะ
เลื้อยเข้าบ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบสองค่ะ

ยายแหววรอดคำอายุเจ็ดสิบห้าเจ้าของบ้านบอกว่า
กำลังทำกับข้าวมื้อเย็นจู่
งูจงอางตัวใหญ่มากเลื้อยเข้ามาทางประตูครัวหลังบ้าน

ก็เลยเดินหนีไปงูก็เลื้อยตามมาอีก

โอ้โหก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
นะคะก็งูก็นอนนิ่งข้างเตียงนะ
ไม่ได้แบบดูดุร้ายอะไรมาก

ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะ
แหววบอกว่างูเข้าบ้านจะดวงดีตลอดเลย
งวดนี้ก็เลยจะซื้อเลขอายุตัวเองกับเลขที่บ้าน

นะครับอ่ามาปิดท้ายข่าวนี้ด้วย
เรื่องของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยกันหน่อย

จริงวันนี้เขาก็มาไทยรัฐทีวีด้วยเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าเขาขอใบ้สองรอบแล้วกัน
รอบแรกถ่ายรูปคู่กับคุณพันธ์วรการนักร้องสาวคนสวย
บอกว่าควงน้องพันธุ์มาบอกเลขนะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้โปรดพิจารณาเอาเอง
จากนั้นก็ตามมาด้วยเลขสวยอีกหลายตัวเขาบอกว่าเด่นหนึ่งแล้วก็สอง
ไม่กี่วันคุณมนต์สิทธิ์มาอีกรอบนึงแล้วครับ
รอบนี้อวดเป็นปึกใหญ่สิบชุดเลยเนี่ยฮะ

เหตุผลที่ต้องเอามาอวดให้ครบทุกใบ

ให้คุณผู้ชมดูเองว่าเลขอะไรบ้าง
เราคงไม่ได้บอกทั้งหมดทั้งมวลนี้

เป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย